มีอย่างที่มิ้นบอกไปว่าวันพุธสีเขียว
จะพาไปดูดอกกุหลาบสีเขียว
มันไม่สวยนะแต่มันหาดูยาก
ไม่เดี๋ยวก่อนมันมีเดี๋ยวก่อนนะ

แดงสีแดงสีขาวสีเหลืองสีชมพู

เอาพาคุณผู้ชม

มันคือกุหลาบที่ยังไม่บานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ

กุหลาบแห่งรักให้กับนักท่องเที่ยวไปชื่นชมไปสัมผัสความงดงามของกุหลาบ
ที่นี่เขามีหกสิบห้าสายพันธุ์
มีกุหลาบจุลาลงกรดอกกุหลาบไร้หนามสีชมพูกรีบซ้อนบ้าง
มีกลิ่นหอมนะฮะซึ่งพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเนี่ย
ทรงนำมาปลูกที่พระตำหนักดาราพิรม
เหลืองขนาดใหญ่ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับเมื่อกลีบต้องแสงคือโดนแสงแดดแล้วปลายกลีบจะกลายเป็นสีส้มและมีกลิ่นหอม
แล้วก็มีกุหลาบชงกุหลาบมงเชรีนะฮะกุหลาบอเมริกา
กรีบมีสองสีครับนะฮะคนกรีบจะออกเป็นดอกสีแดงหน่อย
สีแดงเข้มนะฮะแล้วก็ปลายกลีบสีชมพู
แล้วก็มีกลิ่นหอมนะกุหลาบมงเชรีนะฮะ
รวมทั้งมีกุหลาบบิชอฟด้วยนะครับ โอ้บิชอฟ
เป็นกุหลาบของอังกฤษดอกสีชมพูหวานทีเดียว
กลิ่นหอมคล้ายน้ำหอมแล้วก็มีกุหลาบรูกาซ่า
หรือว่ากุหลาบโบราณเป็นกุหลาบป่านะ
มีผลสุกสีแดงส้มนำไปทำแยมได้
กุหลาบมีผลด้วย โอ้โหไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนาะ
ขอมิ้นดูหน่อยนี่เรากำลังรอดูภาพกุหลาบเขียวอยู่
คือดูแล้วเนี่ยมันอย่างที่บอกมิ้นไปนะมันไม่ได้สวย
มันไม่ได้แบบโอ้ยเห็นแล้วมันคือกุหลาบสีชมพูแบบสื่อถึงความรักอะนะ
มันไม่เคยเห็นไง เพราะมันเป็นกลีบดอกสีเขียว
คือที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยเพราะว่ากลีบเนี่ยมันเกิดจากเกษรตัวผู้กับเกษรตัวเมียเนี่ย
มันเปลี่ยนรูปไปเหมือนกับเป็นกีบเลี้ยงอะครับแล้วก็ซ้อนขึ้นมา
อันนี้คือดอกกุหลาบนะคือมันเหมือนกลีบเลี้ยงอะ
ซ้อนขึ้นมากลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นดอกกลายเป็นดอกดอกกุหลาบนะฮะ
คือดอกกุหลาบอันนี้มันไม่ได้มีกลิ่นหอมแต่มันออกเป็นช่อเล็กต้นพันธุ์มันก็แข็งแรง
มันก็เลยกลายเป็นความแปลกคือกุหลาบสีเขียว

กีบเลี้ยงมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนมันกลายเป็นตัวดอกอะครับ
เออมันก็แปลกอะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่สวยนะแต่มันหาชมยาก
ใครจะรู้ว่านี่คือดอกกุหลาบสีเขียวเออมันก็เข้ากับเสื้อสีเขียวของเราแบบนี้
อย่างนี้เราต้องหากุหลับสีเขียวมาประดับไว้ที่โต๊ะอ่านข่าวของเราหรือเปล่า
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ากุหลาบเนี่ยทุกสีมันสวยหมด
แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่ฉันเห็นสีเขียว
ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเออไปดูได้นะคะ
ที่เชียงใหม่ใช่ไหม ไปดูกันได้ ใช่ใช่
ศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ